คุณผู้ชมเดี๋ยวต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
ถือว่าเป็นกิ่งทองใบหยกของอีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงเลยนะ

บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยไม่พลาดแล้วกันนะคะ

อัปเดตทั้งเรื่องผลงานของอาตู่ตอนนี้โอ้โหคุณ
กระแสเลือดข้นคนจางโด่งดังแรงมากเลยนะคะ
แล้วก็สุขภาพของซ้อนุษย์ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สวยสง่าราศีจับขนาดนี้ ห้าสิบสี่ ปีแล้วสำหรับซ้อนุชนะคะ
ยังสวยไม่ส่างเลยนะคะไม่เห็นเหมือนคนป่วยเลยเนาะ

เลือดข้นคนจางเป็นไงบ้างครับก็

ใช่คนถามเยอะครับแต่ว่าก็ด้วยมารยาทของการเป็นนักแสดง
ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะ
ไม่ทานสารเคมียาที่เป็นสารเคมี
ก็ทานถ้าเจ็บคอก็กินฟ้าทะลายโจรหรืออะไรที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด

สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ยากแล้วล่ะค่ะเพราะว่างานเบื้องหลังก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่
ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ ถ้าใครคิดถึงค่ะก็ติดตามผลงานได้ ค่ะ
แต่ว่าซ้อนุษย์นะคะกับอาตู่ก็ขอผันตัวเองไปเป็นเบื้องหลังก่อนละกันนะคะ
แต่ว่าเราเนี่ยยังเฝ้ารอนะอยากจะเห็นบทบาทลีลาทางการแสดงของซ้อนุชเหลือเกินนะคะ
ดีไม่ดีนะอาจจะเล่นคู่กันก็ได้อันนี้เชียร์จริงนะคะ
เป็นทั้งนางงามเป็นทั้งนางเอกเก่านะคะตอนนี้ผ่านตัวเป็นผู้จัดแล้ว
แต่ว่ายังสวยเสียเปรี้ยตึงเหมือนเดิมนะจ๊ะ